ทางด้านของกระทรวงคมนาคมเองก็มีการจัดระเบียบเหมือนกันนะคะ
เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โดยตอนนี้มีการเพิ่มจุดจอดรถนะคะ
ในสี่มุมเมืองของกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วยค่ะ
จุดจอดรถที่จัดเอาไว้ก็จะมีอยู่ที่เมืองทองธานี
เซ็นทรัลพระรามสอง เซ็นทรัลศาลายา หนึ่งพันแปดร้อย คันนะคะ
แล้วก็ลานพุทธมนตรสายสี่อีก ห้าพัน คันค่ะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมก.
ได้จัดรถโดยสารฟรีอำนวยความสะดวกในแต่ละจุด
ปลายทางที่ท้องสนามหลวงทั้งหมด สามสิบแปด เส้นทาง
และมีการเพิ่มจุดจอดรถสำหรับผู้ที่ขับรถยนต์ส่วนตัว
ให้จอดรถแล้วใช้บริการระบบขนส่งต่างสี่มุมเมือง
จากนั้นให้ต่อรถชัตเทิลบัสให้บริการฟรี
โดยจะออกทุกๆสิบนาทีเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
พื้นที่พื้นที่จำกัด การจราจรนะครับแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับรถขนส่งสาธารณะที่จะเข้าไปรับส่งประชาชนนะครับ ส่วนทางด้านของการรถไฟแห่งประเทศไทย
มีการเพิ่มตู้โดยสารพ่วงฟรีอีกหนึ่งตู้ในขบวนรถด่วนและรถเร็ว
ส่วนสายการบิน เช่นการบินไทย จัดทำแผนและมาตรการเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน
ยกเว้นค่าธรรมเนียมกรณีเปลี่ยนวันเดินทางและเปลี่ยนเส้นทาง
สำหรับบัตรโดยสารที่ออกก่อนและหรือภายในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
ซึ่งระบุวันเดินทางบนบัตรโดยสารเอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
โดยในกรณีเปลี่ยนวันเดินทางเข้าหรือออกจากกรุงเทพ
ต้องเป็นเส้นทางเดิมและอยู่ภายในอายุบัตรโดยสารและหรือภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมเท่านั้น
ก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่ะ
ส่วนกรณีที่เปลี่ยนเส้นทางก็สามารถทำได้ แต่ต้องอยู่ภายในอายุบัตรโดยสาร และหรือภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะคะ
ส่วนสายการบินไทยสมายยกเว้นค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลงการเดินทางของบัตรโดยสารทุกประเภท เป็นเวลา สามสิบ วัน
สำหรับผู้โดยสารที่มีกำหนดเดินทางระหว่างวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ถึง สิบสาม พฤศจิกายน และมีการจัดเตรียมเครื่องบินสำรองสำหรับเพิ่มเที่ยวบินพิเศษภายในประเทศ
ด้านกรมเจ้าท่าก็ให้ความดูแลความปลอดภัยผู้โดยสารเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะท่าเรือท่ามหาราช ท่าพระจันทร์ ท่าสิริราช และท่าสาทร
เพราะว่ามีประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ด้านของท่าอากาศยานดอนเมืองก็ให้บริการรถรับส่งไม่คิดค่าบริการ
เส้นทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปสนามหลวง ก็เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน ตั้งแต่ แปด โมงเช้าจนถึง ห้า โมงเย็นของทุกวัน
โดยจะให้บริการทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง และรถจะออกจากอาคารผู้โดยสารอาคาร สอง ชั้น สาม ประตู สิบห้า ค่ะ